หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ
อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพายิ่งงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน ในที่สุด มันก็จบลงไปแล้วเห็นไหมครับในที่สุดมันก็
ก็ผ่านไปมันจะยากมันจะเย็นแค่ไหนมันจะกดดันแค่ไหนมัน
ต้องผ่านไปเพราะมันเป็นสิ่งที่มันต้องผ่านไปนะคุณนา พี่นา เพลงนี้ ไม่รู้มีกี่คำอะลองตีจำนวนดูสิฮะว่ามันมีกี่คำ
หลังจากข้างประกาศตัดขินของพานุม
ถ้าร้องได้นะพี่นา

เป็นของพี่ด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรง

ด้วยความสามารถที่พี่มาร้องเพลงให้พวกเราได้ฟัง
ขอให้พี่นาจงสำเร็จ

ในเพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะพี่
ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ค่ะ

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท

หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
คุณนาร้อง

ครับ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ดีใจมากเลยค่ะ
ไงพี่นา ดีใจมากเลยค่ะ

รถมอเตอร์ไซคันนั้นมันสำคัญยังไงครับคุณอา

จะเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ ก็แย่แล้วอะค่ะ
ไฟแนนซ์ไม่ได้ แต่
ยังวิ่งได้อยู่ รับส่งคนได้อยู่ ยังวิ่งได้อยู่ ได้ค่ะ น่า ไปเอามันกลับคืนมาซะนะครับ ค่ะ บอกว่าเป็นคนร้องไห้ยากมากๆเลยเหรอ
เป็นคนแบบร้องไม่ให้ใครเห็น
ที่ไหลมาทุกครั้งเป็นน้ำตาแห่งความเสียใจใช่ไหม

ดีใจค่ะน้ำตาที่มีอยู่เนี่ยดีใจค่ะ
ดีใจสิคะเพราะว่าตอนนี้ได้แล้วค่ะ
ล้างหนี้มอเตอร์ไซค์คืนได้รับแล้วหกหมื่น

สาวนาสั่งแฟนนะครับจากคุณพุ่มพวงดวงจันทร์

พี่นาคะตอนนี้ได้เงินหกหมื่นแล้ว

ก็ถ้าเรายังทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องขี่ต่อไปค่ะ
เพราะว่าเราแบบมันเป็นอาชีพของเราค่ะ

ถ้าไม่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ค้าขาย
ตอนนี้หกหมื่นถ้าจะให้ค้าขายก็คือยังไม่พอ
ตอนนี้คือใช้หนี้นอกระบบจบ
มอเตอร์ไซค์จบ มอเตอร์ไซค์แปดพันกว่าอัดเบ็ดเสร็จตีซะว่า ห้าหมื่น
อีกหมื่นนึงเนี่ยไปขอมิเตอร์น้ำไฟเขาพอไหม ค่ะ
พี่นาถูกตัดน้ำตัดไฟมานานขนาดไหนแล้ว

ให้ค่าน้ำอะพอวิ่งมาให้ค่าน้ำได้แล้ว
ไฟโดนตัดอีกแล้ววิ่งหาค่าไฟ
พอหาจะรวมค่าไฟได้
มาตัดไปไปมาตัดหมดเลย ตัดหมด

ไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่ยังไงตอนแรก
ก็พอขาดก็ขอต่อเขาก่อนต่อได้ตลอดนะคะ
แต่เขาแล้วแต่ว่าเขาจะให้เขาต่อหรือไม่ต่อ
ตอนสมัยก่อนที่หม้อเป็นของเราเอง

เฉพาะค่าน้ำเดือนหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าบาท

แต่ว่าผมอยู่กันหลายคนมาก

พี่นาต่อมิเตอร์น้ำไฟ

เฉพาะค่าค่าน้ำอะ
ค้างเขาสามเดือนมันสามพันกว่าบาท

ซื้อมอเตอร์ด้วยก็ระยะสี่ห้าพันบาท

ไฟก็เฉพาะค่าหม้อไม่แพงหม้อเจ็ดร้อย
แต่เขาบอกให้เดินสายหมดเลย

จ้ะซื้ออะไรนะไอ้หม้ออะไรตัดไฟอะไร

มันต้องมีตัวคัทเอาท์มีตัวคัทเอาท์

ก็เบ็ดเสร็จก็น่าจะเป็นหมื่นกว่า
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าพี่นาร้องได้
ในเพลงที่ห้าได้แปดหมื่น
คือฝันฝันไว้ว่าจะค้าขายอยากขายอะไร
ป้าอยากขายก๋วยเตี๋ยวขายพวกก๋วยเตี๋ยว

ก็หามันทางหน้าบ้านมันพอมีเช่าเขาได้
ขายก็มีคนผ่านน่าจะค้าขายได้อยู่

เพราะว่าบ้านไม่ได้อยู่ทางที่คนผ่านไปผ่านมา

เช่าหมายความว่าเช่าเช่าเพลิงหรือว่าเช่า
เช่า ฟุตปาดนะคะ

แล้วก็ต้องตั้งร้านใช้เงินเยอะนะ
ถ้าทำร้านถ้าเป็นรถเข็นล่ะฮะ

กะไว้ลงทุนเท่าไหร่พี่นา

แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้เล็ก

ก็มาถึงเพลงสุดท้ายที่บอกมาจนได้ดูสิ ไม่น่าเชื่อ แต่มาถึงแล้ว
นี่ถ้าเป็นสิบเพลงนี่ครึ่งทางเลย เพลงต่อไปนี้แหละครับ
จะยังไงก็แล้วแต่ต้องฟังก่อนเป็นสิทธิ์ของคุณนาที่ต้องจะได้ฟัง
มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
พี่นาเพลงนี้ เป็นยังไงคะ
เพลงนี้มันหอมหวานหอมหวนเชิญชวนไหมครับ
ชอบร้องได้ไหมคะ

ก็เป็นเพลงที่ทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีพออินโทรขึ้นมาเพลงนี้ก็มาใช้บ่อยเป็นเพลงจังหวะปานกลาง

เงื่อนอะไรเท่าไหร่คุณนาก็บอกว่าร้องได้
แต่มีตัวเงินมากดดันตัวช่วยไม่มีแล้ว
คือถ้าคุณนาลืมหกหมื่นไปอยากได้แปดหมื่นอยากให้มันชีวิตให้มันสมบูรณ์กว่านี้ ก็จะต้องยอมรับในเรื่องของ ความกดดัน
ห้ามร้องผิดเด็ดขาดตัวช่วยไม่มีแล้ว ถ้าบอกว่าสู้คือร้องเลย
ที่มีอยู่ถ้าร้องผิด ก็เหลือสามหมื่นทันที
แต่ถ้ามันได้ เป็นไทย เป็นไทย
แต่ถ้าหยุดอย่าลืมคิดตรงนี้ไปเราไม่จำเป็นจะต้องสู้นี่เราหยุดก็ได้
พอไหม ถ้าพอไม่อยากเสี่ยงเพราะมันกดดัน
ต้องถามพี่นาว่าณตอนนี้เลยกำตังข้างหนึ่งหกหมื่นกับอีกข้างหนึ่งกำลังจะคว้าแปด

ระหว่างทางที่จะเอื้อมมือไปเนี่ยความกดดัน จะทำลายความมั่นใจของเราหรือเปล่า

แต่ถ้าเพลงนี้มันโอ้โหมันเพลงเก่งเราเลยเราร้องได้จริง
ก็คู่ควรก็คู่ควรที่จะตัดสินใจให้เล่น
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้าคุณนาจะสู้หรือจะหยุด

สู้หรือหยุดครับ

มันต้องใจเด็ดอย่างนี้ถึงจะเรียกว่านักสู้ชีวิต
ก็ขอชื่นชมในการตัดสินใจ
ทำไมถึงสู้พี่นาทำไมถึงสู้

แล้วก็อยากมีเงินเก็บไว้ใช้ด้วยค่ะ
แล้วให้ลูกให้หลานได้เรียนค่ะ
ถ้าเพลงนี้ได้เพลงหน้าหนึ่งแสนบาท

เราทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคุณ
นานะครับขอให้ผ่านเพลงนี้ให้ได้ ไหนมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้แล้วก็ให้เขามา ให้กำลังใจคุณนาหน่อยดีกว่า

เชิญบนเวทีมากอดคุณย่าเร็ว

มา มาเลยวิ่งมาเลยลูก

ที่ทำมาทั้งหมด ทั้งชีวิตนะแล้วก็วันนี้ก็เพื่อสองคนนี้แหละครับ

ไปได้แล้ว

ความตื่นเต้นและความกดดัน

แต่ไม่มีพรใดที่ดีไปกว่าพรของแม่
คุณยาย

ขอให้ได้ได้ต่อไป

พี่นาเดินไหวไหม
เดินไปหน่อยแล้วกันนะไปหาแม่ทีไปกอดกันทีไปขอพร
ค่ะ คงไม่ปวดหัวเข่า นะคะ
ปวดขาแล้ว มันตึงค่ะ
แม่ตาค่ะ อึ๊บ อ่า

โอเค เอาละครับตอนนี้ทุกการตัดสินใจอะไรก็ลงตัวกันหมดแล้ว
ก็คือคุณนาตัดสินใจสู้นะครับ
ร้องเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
โดยไม่มีอะไรรองรับไม่มีตัวช่วยทั้งสิ้น

เราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนา
พี่นาคะขอให้โชคดีค่ะ
มาถึงเพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อม เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่ห้าเพลง มาครับ
สองมือกาบร้องที่บนเนื้ออา
แค่บาทยาโม ที่ล้านเติบโต เพราะพรแม่
ลูกให้แม่จะทราบตาให้เธอต์ไป
แผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามหมิ่น
บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพิดแผ่วไม่สิ้น ซบหน้าจูบดินเบื้องบาทยาตน
คุณย่าโมเหมือนดังร่มโพ ตั้งงานคุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือใจทุกคน
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชน ใครได้ใครบนได้ดังอธิษฐาน
สองมือกาบลงที่ต้องเนื้ออาจแทบบาดยาโม แต่เล็กจนโตเห็นยาตั้งงาน
จะทุกข์จะทนสักแค่ไหน จะขอทำไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม
ทุ่งสู้ชีวิต